ข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าเปลี่ยนบรรยากาศไปวัดกันบ้าง
ที่พี่แจ๊กกะรีนจะพาไปนะคะก็คือวัดแม่ย่านางตะเคียน
ที่นี่เลยค่ะวัดบางชัน

บวงสวงละครเรื่องใหม่ค่ะเป็นแนวลี้ลับค่ะ

นับถือทั้งพ่อปู่พญานาคทาเวสุวรรณนะคะล่าสุดก็แม่ตะเคียนที่วัดบางชันนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมไปได้นะให้เลขแบบแม่นมากจริงค่ะ
ถึงจะมูหนักขนาดไหนนะคะหนุ่มอาร์ตก็ไม่ทิ้งงานแสดงค่ะ
รวมไปถึงอาชีพใหม่ที่ที่ฉันฟังแล้วตะลึงเลยค่ะ

เขาเปิดขายเบอร์โทรศัพท์เลขสวยรวมไปถึงทะเบียนรถแพง
ติดต่อเขาได้แล้วเขาโพสต์ลงไอจงไอจีเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะ
แล้วแต่ละเบอร์คุณผู้ชมแต่ละหลักเนี่ยโอ้โหเป็นแสนอะนะคะ
แล้วก็มีเพื่อนดารามาปรึกษามากมายค่ะ
ลองศึกษาข้อมูลเองด้วยนะคะทำไปทำมาปังมากค่ะ
คนมาเปลี่ยนบ่อยแล้วก็โอ้โหเฮงกันทุกคนค่ะ
ต้นล่าสุดที่ขายไปเนี่ยต้นนี้คุณผู้ชมประมาณ
หมื่นเก้าพัน บาทเป็นแสนนะคะ
เรียกว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนจริงไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็มาเริ่มแบบเกี่ยวกับพวกขายทะเบียนขายอะไรอย่างนี้ครับมันก็
มันก็เป็นรายได้เสริมที่มันสามารถทำในโทรศัพท์ได้
ไม่เรารู้จักเรารู้จักพี่แมนด้วยเราก็เลยปรึกษาปรึกษาปรึกษา
แล้วเราก็เชื่อเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขอยู่แล้วด้วย
เราก็จะไปอ่านว่าสัตว์ตัวนี้มันเหมาะเกี่ยวอะไร
นักแสดงเป็นยังไงอยากได้ค้าขายอยากได้เมตตามหานิยม

ตอนนี้ก็จะอาศัยเรื่องเบอร์เรื่องเบอร์เบอร์เลข
แล้วก็เปลี่ยนเป็น โค้ดหลังไลน์หรือไอจีอะไรอย่างนี้
ก็กำไรนิดหน่อยบางทีก็ เอาไปทำบุญบ้าง

เจ้าตัวบอกว่าโอ้โหพี่เขาใช้คำนี้นะคะ

ส่วนเรื่องแบบว่าจะมีครอบครัวหรือเปล่านะคะ
เจ้าตัวบอกว่าแล้วแต่พร้อมเลยละกัน

ก็มีคนคุยเรื่อยมันไม่ได้ขาดหรอกครับ
แต่แค่แต่แค่เมื่อกี้ถามเขาถามว่าแบบเหมือนอยากมีครอบครัว

ถ้าจะมีก็มีไม่ได้ห้าม
แต่ถ้าจะตั้งใจมีเฮ้ยเนี่ยวันนี้
ปีนี้อยากมีลูกคงไม่ใช่
นะคะก็เป็นแนวคิดของเขาเนี่ยแหละเนาะ

เมื่อสักครู่พี่แจ๊คพูดอยู่บอกว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน
มันใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยจริงคุณผู้ชมค่ะ
คำนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่
ข้าวยากหมากแพงขนาดนี้
สถานการณ์โควิดก็ยังไม่คลี่คลายกันไป
ทำอาชีพเดียวเดี๋ยวไม่พอกินคุณผู้ชมค่ะ